เพิ่งจะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดของนักแสดงสาวไซมินิอย่างเต้ยจรินพรครบรอบอายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น นะคะ ค่ะ
หลายคนก็เลยลุ้นว่าเอ๊ะงานนี้เนี่ยสาวเต้ยจะได้รับของขวัญจากใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ซึ่งก็โฟกัสไปถึงอดีตคนเคยรักอย่างอเล็กซ์เรนเดลนี่แหละว่าเออจะมีการมอบเซอร์พงเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่านะคะ
ซึ่งสาวเต้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยอเล็กเนี่ยก็มีการมอบของขวัญให้เธอจริงพร้อมกับคำอวยพรด้วย
ไปเลี้ยงช้างอีกเนี่ยหรอ?
นั่นเป็นกิจกรรมที่เขาทำร่วมกันเป็นโครงการดีที่เขาทำร่วมกัน
แต่นางเอกสาวเขายืนยันแบบนี้นะว่าความสัมพันธ์กับอเล็กซ์เรนเดลเนี่ยยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ส่วนจะมีโอกาสรีเทิร์นหรือไม่นั้นนางเอกสาวบอกว่ายังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเพราะที่เป็นแบบนี้ก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วค่ะ
เขาก็ happy birthday ตามปกติค่ะ มีของขวัญนิดหน่อยค่ะ เขาก็เอามาให้ค่ะ เป็นอะไรบอกได้ไหมขวัญเป็นอะไร
เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะคือเหมือนเขาอยากให้แบบเราออกกำลังกายมากขึ้นปีนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นห่วงกันแบบในฐานะเพื่อน ตอนนี้ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องนั้นนะคะ ก็ให้เป็นมิตรภาพที่ดีแบบนี้ต่อไปก่อน